ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่าเราตกลงกันว่าเราจะร่วมมือกัน
แล้วก็คิดร่วมกันเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่ว่าทางเดินข้างหน้า
มีขวากหนามเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดทุกช็อตเลย
เราจะจะปวดหัวนะครับเพราะมันเยอะเลย
แต่ว่าเรารู้ว่าภายใต้ความยากลำบาก
เนี่ยหัวใจสำคัญอยู่ที่ความรักและความสามัคคีกัน
ถ้าเรารักกันสามัคคีกันและมุ่งหมายเดียวกันว่า
ปัญหาก็คือเราอยากจะให้ประชาชนสมความปรารถนาที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
แล้วก็เราอยากจะสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นเพราะนั้นจับมือกันแล้วเดินไปเนี่ย
เจอปัญหาก็แก้ไปทีละเปาะช่วยกันแก้ช่วยกัน จัดการปัญหามัน

ตอนที่คุณภูมิธรรมกับทางฝั่งก้าวไกลที่เป็นคณะทำงานคณะเจรจา
หรือว่าแกนนำพักทั้งสองพักได้พูดคุยได้หารือกันเนี่ยครับ
ผมเชื่อว่าต้องได้อ่านโซเชียลสังคมออนไลน์
ใช่ไหมที่เขาก็จะคาดเดาวิพากษ์วิจารณ์ต่างวิเคราะห์ต่าง
หรือว่ารายการต่างสื่อต่างที่ก็จะมีบรรดา
กูรูนักวิชาการได้วิเคราะห์ต่าง
โอ้สงสัยก้าวไกลอย่างนั้นสงสัยเพื่อไทยอย่างนี้

ได้อ่านครับได้อ่านแล้วก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
เพราะว่า ทุกคนก็มีความเห็นมีความคาดหวังหรือมีความฝันที่แตกต่างกัน
มันเหมือนไหมมันมันตรงไหมฮะมันเหมือนไหม
แต่ว่าอุ๊ยเขามารู้เราเรามาดักคอเราหรือว่าโอ้โหคนละอย่างเลยอะไรอย่างนี้
ก็คือผมว่าถ้าการที่ออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าบางทีก็เป็นนักวิเคราะห์ทิพย์ นะครับก็คื

ก็คือมันมองแล้วมันอาจจะไม่ตรงข้อเท็จจริง
ผมว่าปัญหาสำคัญในการวิเคราะห์ของทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์นักวิชาการหรือประชาชนที่เฝ้าดูเนี่ย
มันอยู่ที่เข้าใจข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อจำกัดต่าง

แต่ว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องหลายเรื่องที่ซับซ้อนในการเมืองไทยปัจจุบัน
การเมืองไทยปัจจุบันมันไม่เหมือนอดีต
อดีตเนี่ยพอประกาศตู้มเสียงข้างมากก็จบแล้ว

วันนี้มันยังมีเงื่อนไขมีอะไรต่างมากมาย
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามคิดแล้วก็ตอนนี้ก็คือ
บันไดขั้นแรกของเราคือจับมือกันให้มั่น สามร้อยสิบสองต้องไม่แตะ อืม
เพราะฉะนั้นวันแรกที่มีการเลือกสามร้อยสิบสองคนขึ้นมา
ก็แสดงว่าโอเคบันไดขั้นแรกเราขึ้นแล้ว
เรากำลังจะก้าวขั้นที่สองต่อไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้เกิดความมั่นใจ
และที่สำคัญ การเลือกของพรรค
สิ่งที่เรากังวลก็คือการที่จะลงไปเลือกนายก มันจะมีคู่ต่อต่อสู้ไหมมีคนเสนอแข่งไหมเวลานี้เราเห็นพรรค
มิใจไทยเสนอตัวว่าขอ abstain ไม่ไม่ออกเสียง แล้วก็พูดชัดเจนว่าเขาไม่ไม่ยอม
หรือไม่พร้อมที่จะร่วมกับพัก ข้างน้อย

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็๑๘๘มันก็ไม่แน่
แล้วอย่างน้อยต้องหักไปเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ถึง
อันนี้ก็เป็นเรื่องมั่นใจแล้วก็ทำให้ดูว่า
บันไดก้าวที่สองที่จะก้าวไปมีความสบายใจมากขึ้น
การที่จะมีมาโหวตแข่งก็ยากขึ้น
ผมใช้คำว่ายากขึ้นไม่ได้ใช้คำว่าสามารถเดินไปได้
เพราะว่าการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ
มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจได้ตามเงื่อนไขสถานการณ์ตลอดเวลานะครับ อ่า
คือผมก็ทำข่าวการเมืองมาก็หลายยุคหลายสมัยนะครับ
ก็เหมือนที่คุณภูมิธรรมบอกแล้วฮะเวลาเขาตั้งรัฐบาลกันเนี่ย
ด้วยเสียงห้าร้อยในสภาโหวตเลือกนายกก็ใช้เสียงห้าร้อยใช่ไหมฮะ
จะเป็นตั้งแต่สมัยบิ๊กจิ๋วคุณชวนคุณทักษิณ คุณสมัครคุณยิ่งลักษณ์คุณอภิสิทธิ์
ก็จะใช้เสียงเหล่านี้
นี่เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่แข็งแรงพอสมควรเลยในห้าร้อย
ผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการออกมาปุ๊บจับมือปั๊บ

ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ จนมันเนี่ยกำลังจะโหวตสิบสามเนี่ย มันมีเสียงสวเข้ามาเจ็ดร้อยห้าสิบเสียง ครับ
นั่นก็คือปมปัญหาที่ทำให้เราต้องคิดเยอะขึ้น
แล้วก็ไม่สามารถตอบอะไรได้ชัดเจนว่ามันจะไปแน่นอน
ทั้งที่ประธาน ที่ที่สสในสภาผู้แทนราษฎรเราได้ถึงสามร้อยสิบสองซึ่งมันควรจะจบได้แล้ว
ตอนนี้ปมสุดท้ายคือปมอยู่ที่สวตัดสินใจยอมรับหรือเปล่า
ถ้ายอมรับเนี่ยก็จบแล้ว สามร้อยสิบสอง บริหารในสภาล่างนี้ได้ไม่มีปัญหาเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ